เอเชียรอบสุดท้ายนะครับล่าสุดนายกก็บอกแล้วนะครับว่า
ทีมชุดนี้จะต้องถูกสร้างอย่างต่อเนื่องเพื่อบอลโลกครับ
การตกรอบของทีมชุดนี้ครับพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็บอกว่า
วางแผนเอาไว้นะครับว่าชุดนี้จะต้องสร้าง
ไปเล่นบอลโลกในปี สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้าย
แล้วก็บอกด้วยว่าผลแพ้ชนะในวันนี้
จะไม่ใช่ตัวชี้วัดแต่เป็นก้าวแรกของการเดินทางไปให้ไกล
เพื่อ แปด ปีข้างหน้าจะได้สู่เป้าหมายที่วางกันไว้
แต่ว่าหลังจากนี้ต้องสร้างแบบมีวินัยนะครับ
มีความเป็นมืออาชีพและรวมถึงโภชนาการให้ดีกว่าเดิมด้วย
ขณะที่โค้ชเฮงวิทยาลาฮกุลครับ

จิตวิทยาความมั่นใจแรงจูงใจ

แต่ก็เชื่อว่าสามารถต่อยอดได้
พร้อมทั้งบอกนะครับมองว่าโค้ดดาร์ททงชัยรุ่งเรืองเลิศนะครับ
น่าจะทำงานในระยะยาวเพื่อความต่อเนื่องครับ
ส่วนทีมชุดใหญ่มีโปรแกรมในการอุ่นเครื่องบอกกันนะครับ
สำหรับการอุ่นเครื่องก่อนที่จะป้องกันแชมป์อาเซียนคลับ
แล้วก็เล่นเอเชียนคลับต่อจะมีเกมอุ่นเครื่องสองนัดในเดือนหน้า
พฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ตุลาคมครับบุกไปเยือนฮ่องกง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
แล้วก็นัดอำลาทีมชาติอย่างเป็นทางการของสินทวีชัยหัดไทยรัฐนากุลนะครับ
วันที่ สิบสี่ ตุลาคมวันอาทิตย์นะครับ
ไทยจะกลับมาเตะในบ้านนะครับ
เตะที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ติดตามกันได้แต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ